วานนี้แหมวันเด็กดาราหลายคนก็ลงรูปตัวเองตอนเด็กนะคะ

แต่บางคนหลายคนบอกเฮ้ยแกงตัวเองหม้อใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย

มาดูกันดีกว่าว่ามีรูปใครบ้างในวัยเด็กที่ชวนหา
ชวนหัวเราะกันนะคะกับความน่ารักน่าเอ็นดูนี้ค่ะ
นี่แหละค่ะเขาบอกว่าแห่พลีชีพแกล้งตัวเองกันยกใหญ่เหมือนกัน
เริ่มที่สองนักแสดงอารมณ์ดีนิกกี้ณฉัตรนะคะแล้วก็แจ็คแฟนฉัน

รูปที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เฉลยให้นี่คือแจ็คแฟนฉันนั่นเองนะคะ

โอ้โหคล้ายกันมาก
เขาบอกว่านิกกี้ลงรูปปุ๊บแจ็คแฟนฉันมาเม้นเลยนะฮะ เป็นพี่น้องกันหรือเปล่า
แฟนฉันมาเม้นบอกว่าเฮ้ยคุณเอารูปผมมาลงทำไมเนี่ย
ด้วยความว่าเจ้าตัวยังคิดเลยว่าเนี่ยเป็นรูปตัวเองเพราะว่าหน้าเหมือนเหมือนเหลือเกินนะคะ
แล้วก็เพื่อนดาราก็มาเม้นแซวเยอะกันเลยนะคะบอกว่าไอ้เต้าอ้วง
เออน่ารักนะคะส่วนอีกรายค่ะไปต่อกันเลยค่ะไปดูคนนี้กันบ้างนะคะ
ใครจะไปคิดว่าโตมาแล้วเป็นพระเอกนะจ๊ะสำหรับอาเล็กธีรเดชค่ะดูดูภาพ
น่ารักน่ะแต่ดูแคปชั่นเขาคุณผู้ชมค่ะอุ้ยเขาบอกว่าขอประกาศสักดาสุขสรรค์วันเด็กนะ

เป็นทรงพวงมาลัยเธอเกลียดมากโดนป้าข้างบ้านตัดให้
มันมีผลต่อจิตใจเด็กปสามส่วนรูปด้านข้างเนี่ยคือน้องลีวายนะคะเป็นนักแสดงเด็ก
นักแสดงเด็กที่น่ารักเหมือนกันพี่ต้นหอมเขาเอาลูกมาใช้บอกว่าไม่ใช่ลูกเธอนะ
เธอบอกว่าเธอตัดทรงนี้ตอนเด็กแอบนอนร้องไห้อยู่เป็นเดือนเลย
ทรงผมมีเป็นร้อยทำไมต้องตัดทรงนี้ไม่ถามสักคำมันเป็นบาดแผลในใจ
เก็บความเจ็บปวดเอาไว้มานานแล้วพอโตขึ้นมาก็เอามาเป็นความหาย
คุณผู้ชมได้ดูกันเลยแล้วกันนะคะแล้วก็บอกด้วยว่าปกป้องลูกรัก
โชคดีนะเข้มแข็งนะลูกลูกจะเกร็งอย่างแม่
แกล้งตัวเองอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมค่ะไปดูสาวใบเตยอาสยามกันหน่อยค่ะ
ลงภาพนี้แหละไหนใบเตยนี่ไงเออชุดสีน้ำเงินนี่เองนะคะยืนถ่ายรูปคู่กับใคร
พี่ติ๊กเจษฎาพรเออแล้วใบเตยก็ลงแคปชั่นแบบน่าเอ็นดูน่าเอ็นดูนะเธอนะ
คนก็บอกว่าพลีชีพมากเลยใบเตยนะคะแล้วก็ใบเตยบอกว่าแม่มาไกลมากแม่
จัดฟันอย่างเดียวเองนะแล้วก็เธอบอกว่าบุญบาปนะที่เวทมนต์หน้าไม่เหมือนเธอ
แต่ว่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่รูปนี้คนไปหาพี่ติ๊กกันหมดเลยบอกว่าเจอแวมไพร์แล้วหนึ่งสตาร์ฟความหล่อเอาไว้ค่ะ
ปิดท้ายกันที่บ้านฉัดบริรักษ์ค่ะรายนี้ไม่ได้แกล้งตัวเองแต่โดนแกล้งค่ะน้องพัฒน์นั่นเองนะฮะ
อันนี้ไม่ใช่น้องวันใหม่นะคะคุณค่ะอันนี้พัดค่ะเห็นแล้วอาจจะเป็นการร้องกรี๊ดเลยนะคะ
เดี๋ยวอันนี้น้องจ๊ะ น้องจ๊ะ อ๋อนี่จ๊ะจ๊ะขออภัยค่ะขออภัยค่ะ
จ๊ะอาสยามลงภาพนี้ให้แฟนได้ดูกันทายอายุกันตอนนี้แฟนเข้าไปเม้นต์กันเพียบบอกว่า
อันนี้พลีชีพของจริงเลยทีเดียว น่ารักตามวัยนะอะอันนี้ปิดท้ายของจริงไปที่บ้านฉัตรบริรักษ์ค่ะ
นี่พัฒน์ค่ะโพสต์ภาพนี้เอาไว้อุ้ยตายแล้วดี คนข้างหลังคือใครอะพัด
ใช่ค่ะเห็นแล้วร้องกรี๊ดกันเลยทีเดียวนะคะเป็นภาพที่เด็กสองคนกำลังอาบน้ำค่ะ
เฮียบอยทำอะไรอะคนก็เดาว่าเป็นพี่ชายคนโตอย่างเฮียบอยแน่นะฮะ
จะใช่ไม่ใช่คนที่ทำท่าที่แบบว่าทะลึ่งตึงตังที่สุดในบ้าน

เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอเฮียบอยคราวหน้า